องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน
สวัสดีค่ะ ชื่อทิติมา นามสกุลขวัญรักษา
ชื่อเล่นชื่อบัว อายุ สามสิบหก ปี
ตอนนี้กำลังตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
หมอนัดซาววันที่ สิบเก้ากุมภาค่ะ
ห่วงภาวะจิตใจตัวเองค่ะ
เพราะว่าเครียดกลัวมันมีผลกระทบต่อลูกค่ะ
หนูพูดกับลูกในท้องทุกวันว่า

หนูอดทนหน่อยนะเดี๋ยวหนูก็จะลืมตาออกมาดูแล้ว
ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่นะลูกนะ
ทุกวันนี้ทำงานโรงงานค่ะ เข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงค่ะ วันไหนที่เหนื่อยมากๆ เหนื่อยสุดๆก็ ไปไม่ไหวก็ไม่ไป บางทีนอนเนี้ย ลูกก็ มาจุกตรงลิ้นปี่หายใจไม่ออกเหมือนเขาตัวใหญ่แล้วค่ะ ทุกวันนี้อยู่ห้องเช่าค่ะ เดือนละพันห้ารวมน้ำไฟก็สองพันค่ะ ตอนนี้อยู่กับลูกสองคนค่ะ แฟนไปทำงานที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
เมื่อก่อนผมมาทำงานรับจ้างช่างเชื่อมครับเชื่อมเหล็กเชื่อมออกงานตามโครงการไซส์ใหญ่ๆนะครับ
แล้วก็มาเหมาแล้วก็โดนโกงบ้างอะไรบ้างครับสามหมื่นสี่หมื่นแต่ละงานเจ็ดแปดวันอย่างนี้ครับก็ไม่ค่อยได้เงินครับ
เพราะเขาก็ทำเบิกมาเงินไม่ถึงผม
แล้วก็เขาก็เท้าใหญ่ก็เอาไปหมดครับ

เนื่องจากเมื่อก่อนแฟนเป็นผู้รับเหมา
แล้วเราก็เลยลงทุน

แล้วเราก็ไปกู้เงินนอกระบบมาลงทุน

ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือน
จ่ายดอกเดือนละ หกพัน บาทค่ะ

แล้วเรากลัวเราจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่

คิดท้อจนแบบบางครั้งก็ไม่อยากจะอยู่

หาข้าวให้ลูกกิน อดเพื่อลูกครับ
บอกแม่ว่าดูแลตัวเองด้วยครับ
อยากให้น้องเกิดมาสมบูรณ์แข็งแรง

จนจนแทบแบบไม่มีอะค่ะ
ไม่เคยที่ถึงขั้นไม่มีกินขนาดนี้เลยค่ะ
เคยหิวขนาด ตัวสั่นเลยค่ะ
ไม่มีไข่จะกินเลยก็มี

พยายามหาให้หนูกินให้ได้
นอกจากเครียดเรื่องหนี้แล้วก็ยังมีพ่อแม่ป่วยค่ะ พ่อก็หูไม่ดีแล้วก็เป็นไตระยะที่สี่ค่ะ
แม่เป็นเบาหวานค่ะเป็นความดันด้วยค่ะก็รู้สึกเป็นห่วงหดหูใจว่าทำไมเราไม่ได้อยู่กับท่าน
ตอนนี้หนูอยู่อยู่ชลบุรีค่ะแต่พ่ออยู่กับแม่อยู่ที่ชัยภูมิ
หนูอยากสิบอกพ่อกับแม่ว่าหนูอยากใช้หนี้ให้หมดแล้วหนูสิกลับไปดูแลพ่อกับแม่ค่ะ หนูคิดฮอดค่ะ
หนูอยากหมดหนี้ หนูอยากไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน หนูอยากดูแลพ่อแม่ หนูอยากอยู่พร้อมหน้าครอบครัวค่ะ
หนูอยากจะอยู่กับแฟนกับลูกค่ะ
เรากำลังจะมีลูกอีกคนแล้วนะใกล้จะคลอดแล้วช่วยไปด้วยกันเพื่อลูกของเราเนาะ
ก็เป็นเรื่องราวของเธอนะครับก็ น่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ใช่ชีวิตเดียวแล้ว
พบกับเธอเลยนะครับคุณบัวหญิงท้องแก่ที่ไม่ยอมแพ้เพื่อลูกครับ

ถ้าอยากจะนั่งก็ได้นะครับอยากนั่งไหม ยืนไหวไหม
ต้องจะยืนนานพอสมควรทีเดียวนะคุณบัวถ้าถ้าอยากพักนั่งก็บอกได้เลย
วันนี้มากับแฟนด้วยนะฮะอยู่ทางด้านล่างนะครับขอต้อนรับคุณแดงนะครับสวัสดีครับ

พี่บัวนี่มีน้องมีลูกอีกคนนึงโตแล้ว

พอรู้ว่าท้องตอนนั้นรู้สึกไงพี่บัว
มันก็คิดนะคะคิดว่า เราก็เครียดกลัวลูกเราจะไม่ครบอะไรอย่างนี้
ออกมาจะเป็นยังไงคุณหมอก็บอกว่าอายุเยอะแล้วนะน่าจะตรวจน้ำคร่ำค่ะ ค่ะ
แต่จะเอาตังค์ที่ไหนตรวจล่ะคะ

ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบอะไรทั้งนั้น

ตั้งแต่ภรรยาเริ่มท้องอ่อน

พี่รายได้เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่

เป็นเท่าไหร่แล้ว ไม่รู้ น่าจะเกือบ หลักแสนแล้วมั้ง ถ้าเกิดบางทีก็ส่ง ไม่ทัน ใช่
เพราะว่าถ้าส่งดอกไม่ได้ปุ๊บมันจะเป็นเงินต้นทันที
สามีทำงานคนเดียวไหมคะพี่บัวทำอะไรไหม
ทำทำนี่ก็ทำโรงงานแต่แต่ก็ทำให้เขาไม่เต็มที่

ท้องค่ะถ้าเหนื่อยเข้าไปไม่ไหวจริง

ระหว่างพี่แดงกับพี่บัวกี่บาท
ได้หมื่นกว่าค่ะ
พอไหมเดือนหนึ่งเอาจริงพี่บัว
ไม่พอ ว่ามันไม่พอนะเพราะเมื่อกี้ หนี้อะ
เดือนละหกพันแล้วอะแล้วรายได้หมื่นกว่ามันจะเหลือเท่าไหร่
บางครั้งไม่มีไข่จะทอดให้ลูกกินเลยค่ะ
ก็คือไข่เป็นอาหารหลักแหละ หลักค่ะเพราะว่าต้องบำรุง คือตอนนี้คุณบัวต้องต้องห่วงตัวเองให้มาก
เพราะว่ายังมีลูกอีกคนหนึ่งอยู่ในนี้
ก็รวบรวมสมาธิรวบรวม จิตใจทั้งหมด เอาเรื่องร้องเพลงวันนี้ก่อน
เพราะว่าเป็นเป้าหมายที่จะสามารถไปแก้ปัญหาอย่างน้อย
ปัญหาที่หนักอกทุกวันนี้คือเรื่องหนี้
ถ้าเกิดปลดหนี้สินได้ จิตใจก็จะดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะต้องเตรียมเอาไว้เผื่อในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่มันเยอะขึ้นในการคลอด
ในการต้องนอนรักษาตัว พักผ่อน ช่วงนั้นจะต้องใช้เงินเยอะ
รายการเรามีเงินทุนนะครับให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตสูงสุดนี่ครับหนึ่งล้านบาทถ้าทำได้คือแค่ร้องเพลงให้ถูกต้องสิบเพลง นะครับ
ทีนี้ผมจะถามคุณบัวว่าคุณบัวต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
พี่บัวทำไมต้องหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ก็ใช้เขาแล้วก็อยากไปค้าขายที่บ้านด้วยไปอยู่กับพ่อกับแม่ทำแกงถุงขายอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าได้ตามฝันแล้วก็จะดีเลย นะ นะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเราไม่มีเรามีให้สองแสน
แสนก็คือร้องให้ได้เจ็ดเพลง นะครับ เจ็ดเพลงพี่บัว

ไหนลองพูดคำว่าสู้สักคำสิ

เรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยเริ่มที่เพลงแรกกันก่อนนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท นะครับถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาครับ

ดินักเนิ่งทำสำเร็จเลยสิคิก

งนี้มันจุกเรากลัวร้องผิดมันมีอยู่มีอยู่ช่วงนึง
นะถ้าไม่ชัวร์แบบนี้มีตัวช่วย
เป็นเพลงแรกนะฮะคุณบัว
ก็จะต้องผ่านไปให้ได้ไม่มีสิทธิ์หยุดเพราะยังไม่มีเงินที่เราสะสมเอาไว้เลย
แต่มีโอกาสที่จะทำไม่ให้มันผิดได้ด้วยการใช้ตัวช่วย
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายในเพลงที่หนึ่งนี้
คุณบัวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ครับ ใช้ค่ะ ค่ะ
สินใจแล้วแต่นี้ต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก็คือเลือกนั่นเองเลือกให้ถูกนะครับ
๒ครับ๒ครับ
สองครับ
แผ่นที่สองนะครับ ก็คือ

อีกสองแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ ใช้

เลือกไปแล้วนะครับแผ่นแรกคือแผ่นที่สอง
เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สาม

เอาละ ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับก็คือ
โทรหาคนรู้จักครับแผ่นที่ห้า

ฮัลโหลค่ะ

จากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะ

พี่บัวมาแข่งเกมแล้วก็ติดขัดอยู่กับเพลงเพลงนึง
ไม่รู้ว่าคุณปางเคยฟังเพลงนี้ไหม
เดี๋ยวให้ฟังอินโทรกันก่อนนะคะ

คุณฟางฟังอินโทรไปแล้วรู้จักเพลงนี้ไหมคะ
งั้นมีเวลาหนึ่งนาทีให้คุณปางคุยกับคุณบัว

อืมมีมีอินเทอร์เน็ตไหม ตอนนี้อยู่ที่ทำงานไงคะ

ตะโกนเลย มีใครร้องได้ไหม คนไม่ใช่

ไม่

เนื้อเพลงค่ะ มาแล้วค่ะ

ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลินจนเผลอทำเกินหน้าที่
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จัก
เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที

เท่าสิทธิ์ที่มียามเธอยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ

ก็อยากดูแลมากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลินจนเพ้อทำเกินหน้าที่ค่ะ

นี่คือท่อนที่คิดว่า

ถ้าร้องผิดหนึ่งคำจะถือว่าร้องไม่ผิด

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลินจนเพ้อทำเกินหน้าที่

ให้เป็นแค่คนรู้จักเรือนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิ่งที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
ห่วงอยู่ไกลไกลจะน่ายิ้มให้ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้

บางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ
บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจเขาห่วงแหน
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ
แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ลูกทุ่งสู้ชีวิต